สำหรับทีมที่ไม่ไปบอลโลกนะครับจะมีโปรแกรมในการอุ่นเครื่องหนึ่งนั้นมีทีมชาติไทยนะครับจะอุ่นกับจีนที่เราบอกกันไว้ตั้งแต่
วันที่สองมิถุนายนนะครับก็จะอุ่นเครื่องเพื่อเตรียมความพร้อมไปถึง
ที่มีการเรียกตัวเพิ่มขึ้นมาแทนที่ของเจรสสัมภาวดี
นั่นก็คือชนะนันป้อมบุภานะเจ้าตัวก็มีการให้สัมภาษณ์กับสื่อครับ
สำหรับเจนรบเนี่ยเจ็บแล้วก็แจ้งเข้ามานะครับ
รายวัชก็เรียกเอาเจ้าทูชนะมาแทนนะครับ
เป็นการ คืนทัพช้างศึกในรอบสี่ปีจากก่อนหน้านี้เนี่ยครับ
ก็เคยติดมาแล้วเหมือนกันแล้วก็ผลงานกับสุพรรณนะครับ
ถือว่ากลับมาฟิตเต็มร้อยทำไปสองประตูจากสิบสามนัดก็ช่วยทีมรั้งอันดับแปดในศึกไทยลีก
เป็นหนึ่งคนที่ลงเล่นแบบสม่ำเสมอครับ
ชาดานก็บอกครับว่าเขารอโอกาสนี้มานาน สี่ ปีหลังจากที่เคยเล่นให้กับทีมชาติไทยในปี สองพันสิบสี่ นะครับ
เล่นชุดใหญ่มาแล้วก่อนนี้เคยติดในชุดที่แบรอบสั้นคุมนะครับ
ตอนนั้นเป็นดาวรุ่งนะครับไปอุ่นเครื่องกับทีมชาติแอฟริกาใต้ที่ประเทศแอฟริกาใต้นะครับ
ก่อนที่แอฟริกาใต้จะเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกในปี สองพันสิบ
เขาบอกว่าเขาพยายามทำให้ดีที่สุดในสโมสรแล้วก็รอเวลา
รอโอกาสที่จะมาถึงเมื่อถูกเรียกตัวครับ
จะทำเต็มที่ให้สมกับที่รับความไว้วางใจ
เบื้องต้นคุยกับสุพรรณทองสงครับกองหลังเพื่อร่วมทีมสุพรรณบุรี
ที่เคยทำงานร่วมกับรายวัชว่ามีสไตล์การคุมทีมอย่างไร
ทั้งการเล่นเกมลุกแล้วก็เกมรับเจ้าทูจะเข้าแคมป์เก็บตัวครับ
แปด พฤษภาคมก่อนจะลุ้นในการตัดตัวจาก ยี่สิบหก คนให้เหลือ ยี่สิบสาม คน
ในวันเสาร์ที่สองมิถุนายนนี้ที่ราชมังคลากีฬาสถานนะครับ
เน้นย้ำโปรแกรมในการแข่งขันทางหน้าจอไทยรัฐทีวีครับ

แล้วก็แข่งขันเวลาสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ
ส่วนการเตรียมความพร้อมของทีมบอลหญิงมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำ
จัดการทีมบอลหญิงทีมชาติไทยก็เรียกนักเตะกลับมาฝึกซ้อมอีกครั้ง
ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีหลังจากที่เสร็จสิ้นภารกิจ
คว้าตัวไปลุยบอลโลกรอบสุดท้ายที่ฝรั่งเศสได้
ก็ปล่อยให้พักเป็นเวลาสามสัปดาห์การเก็บตัวในครั้งนี้ครับ
ยังยึดผู้เล่นยี่สิบสามคนในชุดคว้าอันดับสี่ชิงแชมป์เอเชียที่จอแดน
รวมถึงอีกสองคนที่เคยมาร่วมฝึกซ้อมด้วยนะครับโดยมาดามแป้งก็บอกว่า
มีโปรแกรมในการเดินทางไปอุ่นเครื่องกับอินโดนีเซีย สอง นัด ยี่สิบเจ็ด และ สามสิบ
พฤษภาคมนี้ที่เมืองปาเลมบังเพื่อเตรียมทีมก่อนลุยศึกชิงแชมป์อาเซียน
ในปลายเดือนมิถุนายนนะครับซึ่งอาจจะได้เห็นตัวหลักหลายคนที่เจ็บ
จากการแข่งขันที่จอแดนได้พักฟื้นแล้วก็จะให้โอกาสนักเตะใหม่ได้ลงสนาม
เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้กลับมาแล้วนำมาเติมเต็มกับทีมให้ได้มากที่สุดครับ
ก็เรียกดาวรุ่งที่อายุเกินจากเกณฑ์ สิบเก้า ปี
หลายคนเข้ามาทดสอบกับทีมชุดใหญ่เพิ่มเติมด้วยครับ